อีกหนึ่งวาระสำคัญของงานกีฬาก็คือเรื่องราวของการเลือกตั้งนะครับ
ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยใครเป็นตัวเต็งครับ
ลองติดตามกันหน่อยครับ มีการประชุมกันนะครับ
เป็นการประชุมสมัชชาใหญ่ประจำปีวาระสำคัญก็คือการเลือกคณะกรรมการบริหารชุดใหม่
ยี่สิบสาม คนแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิสิบคนเข้ามาทำงานแทนชุดเก่าที่หมดวาระในวันนี้นะครับ
ก็แต่งตั้งประธานคนใหม่แทนทางพลเอกยุทธศักดิ์สถิตประภาที่อำลาตำแหน่ง
หลังจากทำหน้าที่มาสี่สมัยเพื่อเปิดทางให้กับคนที่อายุน้อยกว่า
แล้วก็มีความสามารถเข้ามาทำหน้าที่แทนบ้าง ส่วนตัวเองนั้นก็จะถอยมาช่วยงานในตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพครับ
การสัญหาประธานคนใหม่จะมีขึ้นวันที่ห้าเมษายนก็คาดการณ์กันว่า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำจะถูกเสนอชื่อจากคณะกรรมการบริหารให้เป็นประธาน
พร้อมกับประกาศนโยบายในวันนั้นเลยนะครับ เรื่องราวของเทนนิสกันบ้าง
แล้วก็มีการดูแลสุขภาพจิตวิทยาด้านการกีฬา
รวมทั้งโภชนาการเหมาะสำหรับผู้ที่เล่นกีฬาเทนนิส

ก็สามารถนำความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพ
ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้

ซึ่งปัจจุบันการทำรายการผ่านยูทูปน่าจะเข้าถึงทุกคนได้ง่าย
แล้วก็หวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนก้าวขึ้นมาเป็นนักเทนนิสระดับโลก
ซึ่งแทมเบอรีนนะครับก็บอกว่ารายการนี้อัพโหลดบนยูทูป
ให้ติดตามทุกๆวันที่หนึ่งแล้วก็สิบห้าของเดือนครับ
แน่นอนทุกคนมีมือถืออยู่แล้วเนาะสามารถเปิดแล้วก็สมมติว่าซ้อมๆอยู่เนี่ยใครมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรเงี้ยเปิดเปิดตรงนี้เลยแล้วสามารถอีเมลหาแทมมี่หรือ subscribe หรือว่าตั้งหรือคำถามมาที่ใน YouTube ได้ว่าเออเนี่ยพี่แทมมี่หนูมีปัญหาตรงนี้นะอยากช่วยแก้ไขเดี๋ยวแทมมี่จะตอบให้ในรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีโครงการดีก็คือเราจะทำรถโชว์เป็นคลินิกตามภาคต่างๆด้วยค่ะค่ะ
ในอนาคตก็อยากจะให้ทุกคนติดตามแล้วก็มาร่วมโครงการกับเราได้ค่ะ